ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
ที่ประชุมได้เห็นชอบให้จัดตั้งศูนย์แรกรับ
เหยื่อการค้ามนุษย์ชาวกัมพูชาแล้ว
โดยไทยจะเป็นเจ้าภาพในการฝึกอาชีพ
ก่อนที่จะส่งกลับภูมิลำเนานะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีมติแต่งตั้ง
ราชการระดับสูงในหลายกระทรวงที่สำคัญด้วย
โดยมีการแต่งตั้งนายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์
เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
มาเป็นประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
นายกฤษยพงศิริอธิบดีกรมศาสนา

ส่วนนางสาวิบุญลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายใน

ในขณะที่กระทรวงยุติธรรมเสนอแต่งตั้ง

ประหลัดกระทรวงเป็นอธิบดีกรมราชธรรม
นางสาวปิติการสิทธิเดชผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม
เป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

ที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ

รองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
เป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ

โครงการจัดตั้งศูนย์แรกรับเหยื่อการค้ามนุษย

จังหวัดบันเตียนเมียนเจยประเทศกัมพูชา

ที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่รัฐบาลกัมพูชา
โดยกระทรวงกิจการสังคมทหารผ่านศึกและการฟื้นฟูเยาวชน
ได้ขอรับการช่วยเหลือจากฝ่ายไทย
ในการประชุมความร่วมมือทางวิชาการไทยกัมพูชา

โดยมีสาระสำคัญคือจัดตั้งศูนย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ

เพื่อให้ได้รับการบำบัดฟื้นฟูสภาพจิตใจก่อนเข้าสู่สังคม
การฝึกเพื่อเสริมทักษะวิชาชีพ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โดยรัฐบาลไทยจะให้ความช่วยเหลือในการก่อสร้างอาคาร
พัฒนาบุคลากรกัมพูชา

ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาก็จะอำนวยความสะดวก
ในการยกเว้นภาษีและอากรต่าง
ในการนำเข้าเครื่องมือและอุปกรณ์ก่อสร้าง
ภายใต้โครงการดังกล่าวด้วย